ของสิ่งรถบรรทุกหัวร้อนกันหน่อยครับไปกินข้าวที่ร้านอาหารแล้วเมา
เป็นห่วงเพื่อนฮะคิดว่าเพื่อนจะมีเรื่องก็เลยกลับไปเอาปืนที่รถ
แล้วก็เอามายิงใส่ร้านเหตุการณ์เกิดขึ้นใจกลางกรุงนะครับ
ถนนพิษณุโลกเขตดุสิตกรุงเทพเป็นร้านอาหารร้านหนึ่ง
ตำรวจนางเลิ้งก็ไปตรวจสอบไปเจอร่องรอยปลอกกระสุนเนี่ยฮะ
ที่วงกลมๆเอาไว้เนี่ยเหล่านี้คือหลักฐานทั้งหมดนะครับ
แล้วก็มีกระบะคันหนึ่งจอดอยู่ที่ในซอย
ปลอกกระสุนเนี่ยเจออยู่สิบนัดและสุดท้ายคุมตัวคนก่อเหตุได้
ก็จับตัวได้อันนี้คือปืนของกลางครับนี่ฮะ ในบอลเนี่ยเขาบอก
ว่าเข้ากรุงเทพมาให้เพื่อนเนี่ยช่วยพาไปที่คลินิกหน่อยต้องการ
ใบรับรองแพทย์จะไปยื่นลากับที่ทำงานเสร็จแล้วก็มานั่ง
ดื่มกินกันที่ร้านอาหารสักพักหนึ่ง อีกฝ่ายซึ่งเหมือนเป็นวัย
รุ่นท้องถิ่นเนี่ยนะฮะเป็นขาประจำที่ร้านเนี่ยเหมือนจะมี
เรื่องกันเขาเป็นห่วงเพื่อนว่าเฮ้ยจะมาทำร้ายเพื่อนไม่ได้นะ
เพื่อนอุตส่าห์พามากินข้าวร้านนี้เนี่ยก็เลยเดินออกมาจากร้าน
ไปหยิบปืนที่ซ่อนไว้ในกระบะของเขาแล้วหลังจากนั้นก็เอามา
รัวยิงใส่ที่หน้าร้านอาหารเก้านัดอย่างต่อเนื่องโชคดีครับว่า
ลูกปืนไม่โดนใครไม่มีใครเจ็บนะฮะจังหวะนั้นสายตรวจเนี่ย
ออกตรวจพื้นที่พอดีได้ยินเสียงปืนก็เลยเดินทางมาเลยครับ
จะมาคุมตัวแต่นายบอลไม่ยอมฮะยิงปืนใส่เจ้าหน้าที่เพื่อจะ
เปิดทางหนีแต่สุดท้ายไม่รอดจับได้ในที่สุดพร้อมกับของ
กลางเขาสารภาพ ขับรถบรรทุกอยู่ที่นครปฐมปืนที่ใช้ซื้อต่
มาจากเพื่อน แปดหมื่น บาทแบบโอนลอยด้วยนะครับแล้วพอไปตรวจ
ประวัติอาชญากรมีคดีกระทำชำเราเด็กอายุไม่เกิน สิบห้า เมื่อปี ห้าเก
ในพื้นที่สภดอนตูม แล้วเขาสารภาพครับเคยถูกจับคดีฆ่า
ผู้อื่นโดยเจตนาเมื่อปีสี่แปดด้วยฮะ ในพื้นที่สนบางกอกน้อย ค่ะ
นี่คือคดีติดตัวเขานะครับ ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ไปตรวจสอบ
ที่ร้านอาหารก็ไปเจอกระบะสี่ประตู แล้วมีร่องรอยถูกกระสุนปืน
นะฮะยิงเข้าบริเวณตัวข้างรถแล้วก็ล้อหลังนี่นะฮะ นอกจาก
นี้เจอเจ้าของร้านเธอบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็น
เหตุการณ์ทะเลาะกันระหว่างนายบอลแล้วก็เพื่อนซึ่งเป็นขาจรกับ
วัยรุ่นที่เขาเป็นขาประจำของร้าน น่าจะเข้าใจผิดกันละ
มั้ง และจู่ๆบอลก็เดินออกจากร้านไปหยิบปืนแล้วก็มายิง อืม
ใส่นะฮะอันนี้รูกระสุนที่บริเวณข้างรถนะลองฟังหน่อยนะฮะ
ประมาณอ่าอารมณ์ประมาณนั้นแหละค่ะ ค่ะ
ประมาณว่ามาเจอมาเจอกันพอดีอะค่ะ
แต่ว่าเรื่องมันไม่ได้เกิดในร้านอาจจะต้องบอกคุณนักข่าวก่อนนะ
ว่าเรื่องไม่ได้เกิดในร้านเพราะฉะนั้นพี่จะให้ให้ให้การว่าอยู่ร้านพี่เป็นไปไม่ได้
แต่ว่าแต่ก็คือตอนแรกเขามานั่ง
ข้างนอกทั้งหมดเลยมันไม่ ค่ะตอนแรกเขามานั่งในร้านเนอะแล้วก็ออกไปใช่ไหมคะเจ๊
อันนี้ดูจากกล้องเป็นอย่างนั้นค่ะ
แล้วลูกค้าที่มาเป็นลูกค้าประจำไหมคะเจ๊

ขาจรไม่เคยมาที่นี่มาก่อนเลย
มีเพื่อนเคยมาแต่คนที่มีเรื่องขาจรเท่าเท่าที่ฟังจากผู้จัดการบอกนะ
นี่คือเจ้าของร้านนะฮะเจ้าของร้านยืนยันว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นนอกร้าน
ไม่ได้เกิดในร้านนะครับอ้าวเดี๋ยวขอดูภาพรถที่ถูกกระสุนยิงหน่อย
เจาะที่บริเวณรอบๆตัวรถแล้วก็ภาพณจุดเกิดเหตุที่วงกลม ปลอกกระสุน
อะไรต่างๆเนี่ยคือบริเวณจุดที่เกิดเรื่องทั้งหมดนะฮะนี่คือรถคันที่เสียหายอะ
นี่คือพิกัดจุดเกิดเรื่อง เจ้าของรถคันนี้ครับเขาบอกว่าเบื้องต้นเนี่ย
ทราบข้อมูลจากตำรวจว่าฝั่งคนก่อเหตุไปมีเรื่องกับวัยรุ่นเจ้าถิ่น
เจ้าถิ่นเขาพากันมากินเลี้ยงจัดงานเลี้ยงวันเกิดกันในร้านแล้วคอมเมนต์
กันจากในร้านแย่งพนักงานสาวภายในร้านอันนี้ข้อมูลของทางเจ้าของรถ
บอกนะครับฝั่งผู้ก่อเหตุเนี่ยถูกทำร้ายร่างกายก่อนพอสู้ไม่ได้อีกฝั่งหนึ่ง
มากันหลายคนไงเขามากันน้อยก็เลยออกไปเอาปืนแล้วก็มายิงส่วนกระบะเนี่ยนะ
ของผู้ที่ต้องผู้ก่อเหตุตำรวจยึดเอาไว้เป็นของกลางอยู่ที่โรงพักนางเลิ้งสภาพ
ไม่ได้มีร่องรอยกระสุนปืนแต่ภายในรถไปเจอขวดเบียร์ตกอยู่ด้วยแจ้ง
ข้อหาในเบื้องต้นต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานพยายามฆ่าเจ้าพนักงาน
ความผิดตามพรบอาวุธปืนนะฮะแล้วก็ส่งตัวดำเนินคดี นี่คือข้อหาของเขา
ส่วนภาพหลักฐานที่คุณผู้ชมและคุณมิ้นกำลังจะได้ดูจากนี้ไปนี่คือ
หลักฐานชิ้นสำคัญครับ วงจรปิดบริเวณหน้าร้านจุดเกิดเหตุที่ในบอลเนี่ยนะฮะเดิน
ออกไปนี่เขาเดินออกไปนะเพื่อไปหยิบปืนจากในรถ แล้วจะเห็นว่าเพื่อนของ
คนก่อเหตุเดินตามออกไปด้วย นี่นะฮะแล้วมีคู่กรณีเนี่ยวัยรุ่นที่นั่งกินกัน
อยู่ในร้านเนี่ยตามกันออกมาแล้วคงจะมีการยื้อแย่งกันก่อนจะมีเสียง
ปืนดังขึ้น นี่กำลังไปกันแล้วนะฮะเนี่ยค่อยๆเดินกันไปเนี่ย เนี่ยนะฮะ
เมื่อกี้ได้ยินเสียงปืนไหม นัดที่หนึ่ง นี่นัดที่สองค่ะ โอ้โห แล้วรัวยิงแบบนี้ครับ
สิ้นเสียงปืนครับภาพในกล้องวงจรปิดก็จะเห็นว่ามีวัยรุ่นเนี่ยลากตัวผู้ชาย
คนหนึ่ง คาดว่าเป็นเพื่อนของคนก่อเหตุสมมุติแล้วกันชื่อตุ้ยลากตุ้ย
ไปต่อยทำร้ายและรุมกระทืบคงจะไม่พอใจที่ตุ้ยเนี่ยไปพาคนก่อเหตุมากินที่ร้านร้านนี้
หลังจากนั้นก็เลย เนี่ยฮะรุมทำร้ายตุ้ยเลยดูคลิปนี้บางช่วงบางตอนฮะ
มาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยสุดท้ายนะครับคุณผู้ชม ปรากฏว่าตุ้ยที่รู้จักกับคนที่ก่อเหตุ
ยิงปืนรั้วหน้าร้านเนี่ย กับวัยรุ่นขาประจำของร้านเขารู้จักกันนะฮะ ค่ะ อา
วัยรุ่นขาประจำกับตุ้ยเนี่ยรู้จักกันแล้ววันนั้นตุ้ยพาเพื่อนก็ขาจรคือในบอลเนี่ย
กินที่ร้านนี้เหมือนกันแล้วไปมีเรื่องพอมีเรื่องเสร็จปั๊บมีคนกลางมาเคลียร์
แต่ในบอลเข้าใจว่าสงสัยตุ้ยจะตกอยู่ในอันตรายแล้ว
บุญคุณต้องตอบแทนตุ้ยอุตส่าห์พามากินที่ร้านนี้ต้องปกป้องตุ้ย
ก็เลยไปเอาปืนมาแล้วมันก็บานปลายแบบนี้ลองฟังผู้ดูแลร้านเล่าเพิ่มเติมครับ
ประมาณว่าคือทุกคนเนี่ยห้าม ไม่อยากให้มีเรื่องอะไรในร้าน นะครับ
ก็คือทุกคนนี่พยายามห้ามหมด ห้ามห้ามแบบแบบทุกคนชื่อตุ้ย ห้ามแบบทุกคนชื่อบอล
ตุ้ยเนี่ยเขาเป็นแขกประจำร้านนี้ นะครับ ส่วนบอลเนี่ยเขาเพิ่งมาร้านนี้เป็นครั้งแรก
ก็คือผู้ต้องหาเองใช่ครับใช่พอแบบทุกคนห้ามปุ๊บเนี่ย
ก็คือว่า ในบอลเนี่ยได้ดึงกุญแจรถจากตุ้ย เพื่อไป เพื่อไปเอาอาวุธปืน ประมาณ
เบื้องต้นทางร้านยืนยันว่าจากนี้ไปคงต้องเข้มงวดมาตรการในการตรวจอาวุธ
แล้วก็ห้ามพกพาอาวุธทุกอย่างเข้าไปภายในร้านนะฮะเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุซ้ำรอยครับ